จังหวัดสุรินทร์กันค่ะ พระสงฆ์พร้อมกับญาติโยมเขาร่วมกันปักดำนาภายในนาบุญ
บนพื้นที่สำนักสงฆ์หวังว่าจะนำผลผลิตไปแจกจ่ายให้กับชาวชุมชนที่ยากไร้ค่ะ
สำโรงตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พระครูสมุประเสริฐเศรษฐปุตโยนะคะ
ท่านเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์

แล้วก็ผู้มาปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษามาทำนา

โดยใช้พื้นที่นาของทางที่พักสงฆ์นี่แหละค่ะ
มาทำนาเขาเรียกตรงนี้ว่านาบุญ

นี่นาบุญที่แท้จริงนะเป็นแบบนี้นะ
เขาบอกว่าจะเอาไว้เก็บเกี่ยวผลผลิต
เพื่อแจกทานทำบุญในงานต่างด้วย

ใช่ค่ะคุณอยู่ในพื้นที่ของวัดเลยนะคะ
ทางพระท่านเนี่ยเป็นผู้ขับรถไถนาเนี่ยนะคะ

ท่านก็เดินตามแล้วก็มีพระลูกวัดกับชาวบ้านเนี่ย
ร่วมกันถอนกล้าไปเพื่อจะปักดำนาไปด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าท่านมีท่าทีที่แบบธมัดทแมงเหมือนกันนะคะ
ดูแบบแข็งขันเลยนะคะเพราะว่าทางพระในวัดเองเนี่ย
ก็เป็นลูกชาวบ้านในพื้นที่
ก็เลยสามารถทำนาดำนาได้กันคล่องแคล่วเลยนะคะ
สำหรับผลผลิตจากนาบุญในพื้นที่ตรงนี้นะ
พอถึงเวลาในช่วงเก็บเกี่ยวก็จะเก็บข้าว
เอาไว้จัดกิจกรรมงานบุญเอาไว้แจกทานให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่ยากไร้ในชุมชนต่าง
เอาไว้จัดงานบุญประเพณีตามฮีตสิบสองคลองสิบ
ตามวัฒนธรรมของชาวอีสานด้วยนะคะ
นี่แหละเป็นที่มาของคำว่านาบุญที่แท้จริง

สาธุกันด้วยนะคะ